มาในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปทานเลยอย่างแรกที่
โอ้โหเขาบอกว่าถูกอกถูกใจใครแถวนั้นเป็น
อย่างมากปักหมุดกันก่อนอยู่ที่จังหวัด

โอ้โหทอดกรอบเหลืองอร่าม

หางหมูทอดกรอบครับ

นางสาวธรัฐบุญวรานันท

แล้วก็ไปลองลิ้มชิมรสอาหารเด็ดมาทั่วเลยนะ

กลับมาเปิดร้านแล้วก็หาเมนูเด็ด
เมนูนี้มาก็คือ
หางหมูทอดกรอบน้ำจิ้มซีฟู้ด
เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของทางร้านต้นตำรับรายแรกรายเดียวของจังหวัดเลยเลยทีเดียวนะ
เขาบอกว่าคัดสรรหางหมูเนี่ยจะต้องเป็นหางหมูวัยรุ่น
แบบว่าทีนเอจ เด็กไปก็ไม่ดีแก่ไปก็ไม่ได้ หมูแบบ
จะต้องแบบพอดิบพอดีแล้วก็จะตัวเนี่ยไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นหมูแก่ หางมันก็จะเหนียวกินไม่ได้ทอดไม่อร่อย เป็นไง
พอได้หางหมูที่เป็นหางหมูวัยรุ่นแล้วนะคุณผู้ชมนะ
เอามาก็มาตัดแบบนี้ จานหนึ่งจะมีสักสามชิ้น ก็เอามาสามชิ้นนี่แหละ
ทอดลงไป แล้วก็พอทอดเสร็จปุ๊บได้เหลืองกรอบพอดิบพอดีแบบนี้
แล้วก็จะมาหั่นเป็นชิ้นบางโอ้โหน่ารับประทาน
เดี๋ยวลองดูเวลาเขาหั่นนะคุณผู้ชมลองฟังเสียง
หูแนบกับทีวีลำโพงเอาไว้ฟังดู

ไวไปแต่ว่าเสียงเนี่ยมันดังกรับกรับกรับกรับ น่าทานมาก โอ้โห

หมู จะบ้าแล้วหางหมูพอสับมาปุ๊บก็มาเสิร์ฟให้กับลูกค้าที่ร้านโอ้โห

แล้วก็ที่สำคัญในนี้เนี่ยมีเมนูเด็ดอีกหลายอย่างให้ได้แนะนำกัน
ไปเนี่ยไปกินนะในช่วงเที่ยงวันแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยลูกค้าจะเยอะมาก
โทรไปจองก่อนก็ดีนะล่วงหน้าไปสั่งไว้ก่อนว่าอยากจะทานอะไร
หรือว่าจะจองโต๊ะกันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าลูกค้าเขาเยอะจริง

โทรไปสอบถามกันได้แล้วก็ร้านเปิด สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงคืน

ก็เอาใจทั้งกลางวันแล้วก็หัวค่ำเผื่อใครจะไปดินเนอร์

หมูหางหมูทอดกรอบ
แต่ว่าเป็นของเด็ดของที่ร้านไม่สั่งไม่ได้

คุณผู้ชมส่งเมนูของกินมาเยอะมากเลยคุณ

เบาหวานจะขึ้นแล้วแค่อ่านนะ